มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมส่งตรงมาจากจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
คุณพ่อท่านหนึ่งอาสาสมัครไปเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนของลูกชาย
ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งเนี่ยครูในโรงเรียนค่ะตั้งวงดื่มเหล้ากินกันเฮฮาเสียงดัง
อาสาเป็นครูคนนี้เข้าไปเตือนพอเตือนเสร็จปุ๊บทะเลาะวิวาดกัน
ลูกชายเห็นทำไงไปคว้าปืนมาเลยค่ะไปคว้าปืนจะมาช่วยพ่อ
แต่จังหวะหนึ่งเนี่ยมันมีการต่อยกันขึ้นแล้วมีการปัดปืน
ปรากฏว่าพ่อถูกปืนฉลับไปนะคะแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เรื่องไม่จบเรื่องไม่จบค่ะไปต่อยไปด่าทอกันต่อที่โรงพยาบาล

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สดร้อนเลยนะคะ

โรงพยาบาลศรีสังวานจังหวัดแม่ห้องศรค่ะคือกลุ่มครูผู้ชาย
กำลังถกเถียงกับผู้ชายที่เป็นคนยิงเป็นลูกของครูอาสาที่มาช่วยงานที่โรงเรียน
ต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็เจ็บ แล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วมาเจอหน้ากันอีกที
คุณผู้ชมเจ็บแต่ไม่จบนะเถียงกันต่อด่ากันต่อค่ะ
ตำรวจเองก็ต้องพยายามเข้าไปห้ามปลามพยาบาลเนี่ยแทนที่จะไปรักษาคนเจ็บ
ก็ต้องมีหน้าที่ช่วยกันมาห้ามปลามแบบนี้นะคะ
ไปถามมือยิงลูกชายของคุณพ่อที่ไปเป็นครูอาสาเนี่ย
ชื่อว่านายปรัฐกรอ้างบอกว่าคุณผู้ชมค่อยลำดับตามกันไปนะคะ
อ้างบอกว่าก่อนเกิดเหตุ กลุ่มครูเนี่ยไปสูบน้ำออกจากบ่อเลี้ยงปลาเพื่อจะย้ายปลาออกจากบ่อ
พอตกค่ำปุ๊บ ตั้งวงล้อมวงกันกินเหล้าข้างสระแล้วก็ส่งเสียงดังดังมาก
ตนเองกับพ่อเนี่ยนอนอยู่บนบ้านโอ้คุณคะเขาบอกว่ามันดังมากจนเกิดความรำคาญ
ทนไม่ไหวเดินลงไปเลยค่ะบอกว่าเงียบหน่อยได้ไหมจะนอน
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นเป็นประกายเป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยทะเลาะกัน
กลุ่มครูค่ะต่อยพ่อก่อนเลยพอตนเองเห็นอย่างนั้นรีบวิ่งไปบนบ้านไปเอาปืนเนี่ย
เขาบอกว่ายิงขู่นะไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้เจ็บนะยิงขู่สามนัดแต่กลุ่มครูเนี่ยกรูเข้ามาเลยค่ะ
กลูเข้ามาหาเรื่องจึงยิงใส่ไปอีกสองนัด นี่แหละคุณผู้ชม นัดแรกไปเฉี่ยวขาครูหนึ่งคนอีกนัดเล็งใส่กลุ่มครู
แต่พ่อเนี่ยกระโดดกระชากปืนออกมาจากมือกระสุนก็เลยพลาดไปถูกขาพ่อ
ทีนี้ ครูที่ถูกยิงคุณผู้ชมก็คือครูบุญชูตาหมู่อายุสี่สิบเอ็ดปี
กระสุนเนี่ยมันไปเฉียวที่ขาซ้ายบาดแผลก็มีศีรษะ
ก็คือบริเวณศีรษะแล้วก็ลำตัวส่วนนายอิทธิพลมูลฟองอายุห้าสิบเจ็ดปี
ครูอาสาคือเป็นพ่อนี่แหละถูกยิงด้วยนะคะที่ขาขวามีบาดแผล
ด้านตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าผู้ต้องหายอมรับสารภาพ
อ้างบอกว่าที่ทำไปเพราะโมโหแล้วก็แค้น เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว

ก่อนหน้านี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะมีเรื่องกันมาก่อนระหองระแหงกันมาก่อนสุดท้ายแล้วก็ต้องมี
การแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่ยิงปืนนะคะข้อหาพยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืนค่ะ